เป็นวันที่เกิดเหตุสลดกับครอบครัว
สำหรับบัณฑิตจบใหม่จากมสว.
ก็เตรียมที่จะมีอนาคตอาชีพการงาน
แต่สุดท้ายต้องมาเสียชีวิตลงนะครับ

ในเรื่องนี้ความสูญเสีย

ประโยคนี้คุณผู้ชมน่าจะยังจำได้
ถ้าไม่ขัดขืนก็คงไม่ตาย

ไม่ยอมให้โทรศัพท์แต่โดยดี

มันแฉลบไปโดนช่วงคอพอดิบพอดี

แต่สุดท้ายวันนี้สารพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียว
ย้อนรอยคดีนี้และไปฟังความรู้สึกของญาติผู้ตาย
ติดตามจากรายงานโดยคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ส่วนตัวพี่ปอเจอเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิด
หรือว่าเขาก็ยังมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเขย่าโซ่ตรวน

ก็ดูไม่ได้เขาดูไม่น่าจะรู้สึกผิดอะไรอะค่ะ
ในส่วนตัวนะคะแค่ความเห็นส่วนตัวค่ะ
นี่คือความรู้สึกของนางสาวสารุตาเหลืองแจ่ม
ที่มีต่อผู้ต้องหาที่ฆ่าปาดคอนายวศิลปเหลืองแจ่ม
บัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรน้องชายของเธอ
โดยในวันนี้เธอได้เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนๆ
เพื่อฟังคำพิพากษาของสารชั้นต้นตามนัด
ซึ่งสารได้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาทั้งสองคน
คือก็คิดถึงนะคะ
ก็คงเหมือนครอบครัวอื่นที่สูญเสียคนรัก
สูญเสียลูกสูญเสียพ่อแม่ค่ะเราก็มีคิดถึง เรื่องเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ครอบครัวเราเข้าใจว่าความตายมันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคน
แต่แม้ความตายของน้องเรามันจะฉุกเฉินแล้วมันโหดร้ายไปนิดนึง
จริงแล้วก็ไม่นิดนึงก็มากเลยแต่ก็เราก็คิดถึงอะค่ะก็แค่คิดถึง
แต่ก็เราเข้าใจค่ะว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย
หากย้อนกลับไปเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญต้อนรับปีรกาในครั้งนี้
เกิดขึ้นในคืนวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อย
เมื่อคนร้ายสองคนใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะ
เข้าใช้มีดแทงและฆ่าปาดคอนายวศินขณะเดินอยู่บริเวณปากซอยสุคลทัศวรรค์ ยี่สิบเจ็ด
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจน
และเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้ในการขอศาลอาญาออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน
ความผิดฐานร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ร่วมกันชิงทรัพย์จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาอื่นๆ
ไปเพียงหนึ่งวันตำรวจสามารถจับตัวนายกิติกรวิกาหะ
มือปาดคอนายวศินและนายสุพัชชัยจันศรีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้
โดยในวันแถลงข่าวหลังการจับกลุ่ม
นายกิติกรไม่มีท่าทีสะทกสถานต่อเหตุสะเทือนขวัญที่ก่อขึ้น
พร้อมย้ำกับผู้สื่อข่าวว่าสาเหตุที่ต้องลงมือชิงทรัพย์

และเตือนไปยังผู้ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อชิงทรัพย์ว่า
อย่าโชว์ทรัพย์สินมีค่าล่อตาล่อใจโจร
รวมถึงขอความเป็นธรรมอย่าฟังความข้างเดียว
คือคำว่าปาดคอมันไม่ได้ปาดคอ
คือจังหวะทางทางไปข้างหน้าแล้วมันแบบ

นึกภาพออกว่ามันฉลับแล้วมันก็ดูเหมือนแบบว่าปาดคอ แต่ข่าวก็ลงว่าปาดคอโหดเหี้ยม
หลังจากนายกิติกรได้ลงมือฆ่าชิงทรัพย์นายวศินอย่างเฮี่ยมโหด
ยังได้ตระเวนจี้ชิงทรัพย์หญิงสาวอีกสองรายในพื้นที่ใกล้เคียง
ซึ่งหากย้อนประวัติอาชญากรรมของนายกิติกรจะพบว่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้า
นายกิติกรก่อเหตุอาชญากรรมอย่างโชคโชน
ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ในคดียาเสพติด
และเข้าออกเรือนจำด้วยคดีอื่นถึงแปดครั้ง

จากกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
ก็ยังทำให้เกิดพลังจากโลกโซเชียล
เพื่อให้สังคมได้รับรู้เรื่องราวของนายวศิลป์และครอบครัว

รวมถึงยังได้มีการผลักดันเรียกร้องข้อกฎหมาย
ไม่ให้ลดโทษสำหรับผู้ที่กระทำความผิดซ้ำอีกด้วย
นางสาวอรุณมัยสุนันกิ่งเพชรผู้ก่อตั้งเพจบอกว่า
จึงอยากผลักดันให้คนร้ายที่กระทำความผิดซ้ำซาก
ไม่มีการลดโทษเพื่อออกมากระทำผิดซ้ำอีก
ไม่ว่ากรณีใดโดยเฉพาะกรณีร้ายแรงเช่นนี้

ขั้นตอนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดหย่อนโทษเนี่ย
มันเลยทำให้ผู้ต้องหาไม่เกรงกลัวต่อการทำผิดหรือเปล่า
เราก็เลยมองว่าโอเคเราให้โอกาสคนที่เคยทำผิด
แต่สำหรับคนที่ทำผิดซ้ำซ้อนเนี่ยคุณสมควรได้รับโอกาสนั้นหรือเปล่า
แม้ว่าในวันนี้จะผ่านมากว่า หก เดือน
ทางครอบครัวเหลืองแจ่มได้สูญเสียบุตรชายอันเป็นที่รักไป
แต่ทางครอบครัวก็สามารถยอมรับกับการสูญเสียนี้ได้ด้วยความเข้มแข็ง
โดยมีความคาดหวังว่าเหตุการณ์ร้ายแรงและการกระทำผิดซ้ำของผู้ต้องหา
จะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกในสังคม